เพื่อที่จะให้ระวังเล่เหลี่ยมของมิจฉาชีพ
ที่บุรีรำครับท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง

แล้วพอเจอหญิงสาวที่อายุน้อย

ก็จะขับปาดหน้าแล้วก็จะบอกว่าเขาเป็นตำรวจ
นี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกมีใบขับขี่ไหมอะไรยังไง
ขึ้นรถมาเดี๋ยวจะพาไปสอบสวนแล้วพาไปข่มขืนเลย

นี่สองกรณีนะที่บุรีรำนะที่เจอคนนี้เข้าไปนะ
แต่คนนึงเนี่ย ไม่ทันถูกข่มขืน

แต่ว่าน้องคนนี้คนแรกเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นหญิงสาวที่อายุสิบหกปีนะครับ
ไปแจ้งความที่สพสตึกที่บุรีรำ
บอกว่าถูกคนร้ายผู้ชายอายุประมาณห้าสิบ

คงจะตั้งใจให้ลักษณะเหมือนตำรวจนี่คุณแม่พาไปนะครับ
มาพาตัวไปแล้วก็พาไปข่มขืนในโกดังร้างแห่งหนึ่ง
ริมถนนสายสตึกแคนดงในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึก
นะครับน้องบอกว่าวันเกิดเหตุ
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ

ขี่จักรยานยนต์มาคนเดียวกลับมาจาก
งานแข่งเรือยาวประเพณีของอำเภอสตึก
สีน้ำเงินเข้มจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้ขับปาดหน้านะ
ให้เธอจอดจักรยานยนต์ข้างทาง
ผู้ชายลงมาจากรถรูปร่างสันทัศน
ผมเกลียนแล้วก็ขอดูใบขับขี่
แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก

น้องก็คงไม่มีใบขับขี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ก็บังคับให้ขึ้นรถยนต์ไปด้วยกัน
บอกว่าต้องนำตัวไปสถานีตำรวจส่วนมอเตอร์ไซค์จอดทิ้งไว้ข้างทางนี่แหละ
พอมันพาน้องขึ้นบนรถนะครับ
น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้อ้างต่ออีก
บอกว่าอ้าวนี่สายรายงานมาว่า
น้องเป็นกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดใช่ไหม

แล้วชายคนนี้ก็ฉวยโอกาสบอกว่าต้องตรวจค้นตามร่างกาย
แต่การตรวจค้นเนี่ยตอนที่ไปถึงโกดังร้างแห่งหนึ่งเนี่ย
ทำเหมือนลวนลามเลยที่ว่าตรวจค้นยาเสพติดเนี่ยคือลวนลามเลย
แล้วก็บังคับพาไปในโกดังร้างใกล้ถนนสายสตึกแคนดง
แล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
จังหวะนั้นมีชาวบ้านขับรถไถมาที่โกดังพอดีนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็เลยรีบพากลับขึ้นรถ
แล้วเอาไปส่งที่จุดเดิมที่จอดจักรยานยนต์ทิ้งไว้
ก่อนที่จะขับรถหายไปนะฮะหายไปทางอำเภอสตึก
แล้วเขาก็ดึงกุญแจรถเขาก็บอกว่าขึ้นรถมานี่จะตักเตือน
เพราะว่าเขาตักเตือนทางชุมชนอะไร
เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรหรอกเขาเหมือนเป็นตำรวจแบบ

ตำรวจได้สอบปากคำน้องแล้วก็ให้ไปชี้จุดที่เกิดเหตุนะครับ
โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตามจุดต่างต่างนะครับจากข้อมูลของตำรวจเนี่ย
พบว่าคนร้ายผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งนะฮะ
อย่างทีมข่าวธนัดทีวีของเรานะครับที่เราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุข ไปเจออีกเหตุหนึ่งนะ
อยู่ในวันเดียวกันเลยนะครับเมื่อวานนี้นะเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
แต่ว่าน้องคนนี้อยู่ที่บ้านหนองใหญ่อำเภอแคนดงอยู่ติดกับอำเภอสตึก
ห่างกันสักไม่เกินสิบกิโลเมตรแต่ว่ามันเป็นเขตอำเภอรอยต่อนะครับ
คุณกิติศักดิ์ไปเจอน้องผู้หญิงคนนี้บอกว่าเมื่อวานนี้เวลาสักประมาณเที่ยง
ขี่จักรยานยนต์กลับจากร้านสะดวกซื้อกำลังจะเลี้ยวรถเข้าหมู่บ้าน
มีรถเก๋งสีน้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับตามมาบีบแตร่ใส่
ให้น้องชะลอรถน้องก็ชะลอรถ รถคันนี้ตีคู่มาคนขับเปิดกระจก
อายุประมาณห้าสิบปีเป็นผู้ชาย บอกว่าเขาเป็นตำรวจ
แล้วถามน้องว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก แล้วขับรถแซงไปจอดข้างหน้า
บอกให้น้องจอดรถแล้วเรียกขึ้นรถไปเหมือนกันเลยฮะ
พฤติกรรมเหมือนกันอะ เหมือนกันเลยแล้วบอกว่าน้องมีความผิดนะ
ที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่มีใบขับขี่ด้วยต้องพาไปเสียค่าปรับ
แล้วถามน้องว่าอยากเสียค่าปรับไหมน้องบอกไม่อยากเสีย ผู้ชายคนนี้บอกว่า งั้นเดี๋ยวพาไปสถานที่ที่หนึ่งก็แล้วกันไม่ต้องเสียค่าปรับแล้วเดี๋ยวจะกลับมาส่ง
แล้วมันก็พาน้องไปจอดรถที่ที่แห่งหนึ่งเอนเบาะปรับนอนแล้วลวนลามน้อง
อ้างว่าต้องตรวจค้นยาเสพติดด้วยเหมือนกันเลยนะครับ
ตอนนั้นน้องตกใจมากร้องไห้ไม่หยุดฮะจนผู้ชายคนนี้ไม่ทำอะไรต่อ
เห็นว่าเด็กร้องไห้หนักมากแบบไม่หยุดพามาส่งที่เดิม
น้องก็รีบกลับบ้านไปบอกยายแล้วพายายก็พาไปแจ้งความ
เปิดประตูเปิดกระจกออกมาว่าทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่ตำรวจนะ คือว่าเอารถไปจอดไว้ด้านหลังแล้วเดินมาซ้ายมือทางประตู มันก็เลยไปจอดลงมาเขาก็บอกว่าเปิดประตูขึ้นมานั่ง หนูยังไม่กล้านั่ง หนูแค่เปิดเฉยๆ
ไปแค่ขาเดียวเขาก็บอกว่านั่งนั่งลงนี่ตำรวจพอโดน

ไม่เหมือนตำรวจ
ปรับสองร้อยไหนจะไม่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไร ใบขับขี่ก็ประมาณห้าร้อยห้าสิบขึ้น
ไม่เหมือนตำรวจ เหมือน ทรงผมทั่วไป ยังไง
นี่ยายก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าหลานมาบอกนะโมโหมากนะครับ
แล้ววันนี้ก็มารู้ว่าก่อนที่ชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจจะมาก่อ
เหตุเนี่ย ไปก่อเหตุข่มขืนมาแล้วคนหนึ่ง คนนั้นสิบเอ็ดโมง น้องสิบสี่เนี่ยตอนเที่ยงนะแต่ไม่ทันถูกข่มขืนยายบอกว่าอยากให้ตำรวจตามจับตัวมาให้ได้